คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องของสส.

ต้องส่งเรื่องไปสารรัฐธรรมนูลตีความ
ว่าทำให้ความเห็นชอบพรบพระราชบัญญัติ
ประมาณรายจ่ายปีหกสามเป็นโมคะไปด้วยหรือเปล่า

เหลือเวลาอีกสามวันเท่านั้น
ที่สารรัฐมนูลจะวินิจฉัยคำร้อง
ว่าการกดบัตร เสียบบัตรลงคะแนนแทนกันนั้นเนี่ย
มันจะมีผลต่อพรบงบประมาณ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านสภาไปแล้วหรือไม่
เป็นประเด็นที่น่าลุ้นเพราะว่า
พอเกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณ
มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันที
เพราะพรบงบประมาณเป็นพรบที่ใหญ่ที่สุด
ในบรรดาพระราชบัญญัติหรือพรบทั้งหลายของสภา
ฉะนั้นเมื่อเป็นเรื่องใหญ่อย่างนี้
ก็ต้องลุ้นว่า สารรัฐมนูลจะวินิจฉัยออกมายังไง
ซึ่งก็คาดเดากันว่ามีสองสามทางเท่านั้นนะครับ
เช่นทางที่หนึ่ง ไม่มีผลกระทบต่องบประมาณ
ก็แปลว่างบประมาณก็เดินหน้า
นำขึ้นทุนเกล้าแล้วประกาศใช้

พรบงบประมาณเป็นโมคะ
ถ้าเป็นทางที่สองก็จะมีทางย่อยเพิ่มขึ้นมาอีกสองทางคือ

หรือโมคะเฉพาะมาตรา
ที่มีการเสียบบัตรลงคะแนนแทนกันเท่านั้น

วันที่สี่ แล้วถ้าเป็นโมคะไม่ผ่าน
ไม่ว่าจะทั้งฉบับหรือรายมาตรา
ทางออกจะต้องทำยังไงต่อ

มีประเด็นย่อยติดตามมา สองสาม เรื่อง

อดีตเป็นสสประชาธิปัตย์
คราวที่แล้วที่ลงสู้
กับคุณภูมิสิทธิ์คงมี

แล้วคุณพิสิทธิ์ได้เป็นสอสอ
เขาก็เจออาการเดียวกับคุณนิพิษ
ก็คือมีความฝังใจอยู่กับเรื่องนี้มาก

สส ภูมิสิทธิ์
ก็ไม่ได้อยู่ในห้องประชุมสภาเหมือนกัน
ในวันที่สิบมกรา
วันโหวตพรบงบประมาณนั่นแหละ

ตามมาอีกคนนึงแล้วนะนี่

คอยจับจ้องแล้วเอาคืน
แต่แทนที่จะเอาคืนกันในการเลือกตั้งคราวหน้า

ประเด็นนี้จะขยายผลต่อไปยังไงหรือไม่

ใครร้องเพิ่มเติมเพิ่มชื่อสอสอคนนี้
เข้าไปถึงสารรัฐมนูลหรือไม่

ประเด็นถัดมาเรื่องของคุณนาธี

ก็ตอนคุณนิพิษเปิดโปรงออกมาเนี่ย

ที่บอกว่าไม่อยู่ในที่ประชุม

มีบันทึกว่าโหวตลงคะแนน
คือคุณนาธีรัชกิจประการ
และคุณฉลองเทิดวีรธรรม

ทั้งคู่เป็นสอสอของภูมิใจไทย
คุณนาธีเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ

เป็นสอสอเขตลงสู้
แล้วเอาชนะคุณนิพิษแชมป์เก่า
โค้นไปเรียกว่าห่างกันตั้งสองหมื่นคะแนน
ฉะนั้นพอมีรายชื่อออกมา
คำร้องที่ส่งไปถึง ตุลาการสารรัฐมนูล
ไม่มีรายชื่อคุณนาธีครับ

แต่มีคำอธิบายคร่าวว่า

คำร้องที่หนึ่ง จากประธานวิบฝ่ายรัฐบาล
คำร้องที่สองจากสภาที่ส่งไปโดยเลขา
ทั้งสองคำร้องนี้ไม่มีชื่อคุณนาธี
ที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท เป็นผู้รวบรวมรายชื่อ
ไปอยู่ในคำร้องนั้น แต่ว่าคำร้องนั้นตกไปเพราะในบรรดา รายชื่อเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ย
สามสิบกว่าคนไปซ้ำซ้อนกัน ก็เลยตกไป
ชื่อคุณนาธีที่ไปอยู่ในคำร้องนั้นก็พลอยหายไปด้วย
คุณนิพิษก็ถึงงงไงครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าเรื่องนี้สุดท้าย พักเพื่อไทยโดยคุณหมอชลนานศรีแก้ว
บอกว่าไม่เป็นไร จะยื่นตามไปทีหลัง
ภายในวันศุกร์ก็คือเมื่อวานก็ยื่นตามไปแล้ว
ฉะนั้นชื่อคุณนาธีก็ไม่หายแล้วไปอยู่ที่นั่น

รัฐบาลคิดยังไงกับเรื่องนี้
ถ้าเราคิดว่ารองนายกรัฐมนตรี วิษณุเครืองาม
เป็นตัวแทนของรัฐบาลได้ก็พอเห็นล่ะครับว่า
สิ่งที่รองวิศนุให้สัมภาษณ์ เมื่อสองสามวันก่อน

เข้มและดุซึ่งไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นบ่อยนักในสไตล์ของรองวิษณุ

นี่ท่านบอกว่าผมไม่เคยพูดว่าการเสียบบัตรไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงนะ
ต้องไม่ละเลยเรื่องการตรวจสอบผู้กระทำความผิดในเรื่องนี้
ขณะที่ทุกคนไปเตรียมการต่างมากมาย
แล้วคนที่ทำผิด ทำไมยังลอยนวลอยู่
นี่ รองวิศนุว่า
อีกประโยคนึง ที่นักข่าวถาม
แล้วท่านตอบคำถามนักข่าวฟังนะครับ
คนที่เสียบบัตรแทนกันนั้นผิด
และแน่นอนว่าเขาต้องรับผิดชอบ
ในเมื่อเขาเป็นต้นเหตุ
นักข่าวถามว่าจะให้เขารับผิดชอบยังไงครับ
รองวิศนุตอบว่ารับผิดชอบก็คือรับผิดชอบ
ถามว่า เรื่องนี้ จะฟ้องเอาผิด

เพราะมันทำให้เกิดความเสียหายมหาศาล
รองวิศนุบอกไม่แน่ใจ
นักข่าวถามว่าสอสอที่เสียบแทนเนี่ย
คือผู้กระทำความผิดทั้งหมด
แล้วจะต้องเอาโทษใช่หรือไม่

ฝากเขาเสียบฝากเขาลงคะแนน
กับรับลงคะแนนให้เขาเนี่ย

ไม่ว่าใครที่เกี่ยวข้อง
สมรู้ร่วมคิดและวางแผน
ฉะนั้นนี่คือท่าทีของรองวิศนุเครืองาม
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
ซึ่งอนุมานได้ว่านี่
ความคิดของรัฐบาลว่ารัฐบาลคิดยังไงกับเรื่องนี้
เพราะว่าเรื่องนี้
ท่านบอกว่าเป็นเรื่องที่นำมาสู่ความเสียหายร้ายแรงต่อประเทศ

ต่อการบริหารบ้านเมือง
ฉะนั้น เรื่องนี้ ต้องดูครับว่ามันจะไปถึงไหน
มัน คือถ้าบอกว่าที่ผ่านมาเป็นเรื่องเล็ก

ผมก็บอกว่าเหมือนเหมือนเด็กเล่นจุดพลุในช่วงเทศกาลลอยกระทง

แต่ว่าคราวนี้จุดพลุแล้วประกายไฟเด่นกระเด็นไปไหม้บ้าน

ฉะนั้นจุดพลุก็ต้องมีความผิด
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ใครเขาก็จุดกันทั้งนั้น
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่
แล้วจะกระทบต่ออะไรต่ออะไรอีกหลายเรื่อง
คอยดูเถอะครับหลังวันที่สี่
ว่าสารรัฐมนูลจะออกมายังไง
แล้วจากนี้ไปผมก็เชื่อว่าการกดบัตรแทนกัน

ถ้ากดบัตรแทนกันไม่ได้มันกระทบอะไรล่ะ
ต่อไปนี้กดบัตรแทนไม่ได้
ก็ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกมาเสียบบัตร
รัฐบาลอย่าท้าทายสอสอฝ่ายค้าน อะไรที่ยอมได้โดยไม่
ที่มีการโหวต เรื่องนี้จะเป็นประเด็นทางการเมืองมาก
น้อยแค่ไหนไม่รู้แต่ว่า นี่คือขีดเส้นใต้ การเมืองของวันเสาร์นี้